นาฬิกายี่สิบหกนาทีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้
มีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นอีกครั้งนะครับที่
ห้างสรรพสินค้า Terminal ทเวนตี้วัน ที่นครราชสีมานะครับ ค่ะ
หมอบแล้วค่ะ คุณภูริพัฒน์ครับ
เชิญเลย ครับคุณภูริพัฒน์ครับเรียกได้ว่าสถานการณ์เริ่มกลับมาตรึงเครียดแล้วนะครับภายหลังจากที่ เมื่อสักครู่นี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ทหารเนี่ยนำรถเกราะกันกระสุน
เข้าไปบริเวณด้านหน้าห้าง Terminal Twenty One นะครับคุณภาคภูมิครับ
เพราะว่ามีรายงานข่าวนะครับบอกว่าตัวของคนร้ายเนี่ย
มีการวิ่งหลบหนีเข้ามายังบริเวณด้านหน้าห้างสรรพสินค้าแห่งนี้นะครับ
ซึ่งนอกเหนือจากทางทหารที่ใช้รถหุ้มเกราะ
แล้วก็มีทหารที่เป็นหน่วยแม่นปืนเนี่ยคอยที่จะป้องกันอยู่บริเวณด้านหน้าห้างนั้นเนี่ย
ยังมีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่าสิบนายครับคุณผู้ชมครับ
นำอาวุธเข้าไปด้านในเพิ่มเติมซึ่งอย่างที่ผมบอกไปว่ามีข้อมูลว่าตัวของคนร้ายเนี่ย
วิ่งจากบริเวณด้านหน้า ขออภัยครับวิ่งจากบริเวณด้านหลังห้าง
ซึ่งเป็นลานจอดรถเนี่ยมาบริเวณด้านหน้าห้าง
ทำให้ต้องมีการเสริมกำลังเข้าไปด้านหน้าห้างอีก
ในส่วนหนึ่งหลังจากที่ไปในซอยเล็กที่บริเวณด้านหลังห้างแล้วนะฮะ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจะมีตัวของเจ้าหน้าที่หลายต่อหลายคน
ยืนอยู่บริเวณจุดนี้ภายหลังจากที่คนร้ายเนี่ย
ถอยกรูเข้ามา ร่นเข้ามาใกล้ใกล้กับถนนมิตรภาพ
ช่วงที่จะมุ่งหน้าไปจังหวัดขอนแก่นแล้วเนี่ยนะฮะ
ก็มีการเสริมกำลังเข้ามาเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะครับคุณภาคภูมิครับ

ของผมจากที่ผมสังเกตเห็นณขณะนี้เนี่ย
ผมสังเกตเห็นรถหุ้มเกาะของทหารเนี่ย
ตั้งเป็นแถว แล้วก็มีทหารเนี่ยอยู่บริเวณด้านข้างรถ
เพื่อที่จะ คอยซุ่มดูตัวของคนร้าย
เพื่อที่จะพร้อมที่จะในการประทะตลอดเวลาครับ

ตีสี่ครึ่งเนี่ยกลับมาตึงเครียดอีกเช่น
แล้ว อีกข้อมูลอีกด้านหนึ่งเมื่อสักครู่นี้
ท่านอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่า
ท่านเดินออกมามาให้ข้อมูลกับผมนะครับว่า
มีตำรวจหน่วยอรินทราช
เสียชีวิตแล้วหนึ่งคน
แล้วก็บาดเจ็บอีกสามคน

จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแล้ว
เสียชีวิตเพิ่มอีกหนึ่งคนเป็นตำรวจจากหน่วยอรินทราชที่กรุงเทพมหานคร
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการพลแม่นปืน
ในเรื่องของการยิงปืนยังเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้
ซึ่งต้องบอกว่าตัวของคนร้ายเนี่ยค่อนข้างมีความโหดเยี่ยมมากครับคุณภาคภูมิครับ
เขา เห็นใครเนี่ยเขาจะใช้อาวุธปืนเจาะยิงที่ศีรษะทันที ไม่มีความลดละ ค่ะ
และยังได้รับการยืนยันว่า ปืนที่ดังขึ้นจำนวนสองชุดเนี่ย
เป็นการปะทะกับหน่วยอรินทราชจนทำให้เจ้าหน้าที่นั้นได้รับการเสียชีวิตนั่นเองครับ

คุณภูริพัฒน์ครับ นั่นหมายความว่าคนร้ายยังอยู่ในตัวห้างใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับคนร้ายกลับมาในตัวห้างอีกส่วนหนึ่งแล้วฮะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้อย่างที่ข้อมูลบอกไว้ว่าออกไปทางหลังห้าง
แต่บริเวณจุดนั้นเนี่ย มีตัวของทหารเนี่ยที่คอยตรึงกำลังอยู่บริเวณจุดนั้น
ทำให้คนร้ายเนี่ยหลบหนีทหารเข้ามาอยู่ในบริเวณด้านในห้างอีกเช่นกัน
แล้วก็เดินออกมาอยู่บริเวณด้านหน้าห้างโซนด้านหน้าห้างนะฮะ
ทำให้มีการพบปะทะกับเจ้าหน้าที่แต่ก็ยังไม่มีเสียงปืนเกิดขึ้น
แต่มีการใช้รถหุ้มเกราะ เข้าไปบริเวณด้านหน้าห้าง
เพื่อที่จะไปตรึงกำลังบริเวณจุดนั้นพร้อมกับพลแม่นปืนหลายสิบคน
ทั้งของตำรวจเอ่ยของทหารเอ่ยเข้าไปณตอนนี้ครับคุณภาคภูมิครับ
ตกลงแล้วในห้างยังมีประชาชนยังมีชาวบ้านหลงเหลืออยู่ข้างในอีกไหมฮะ
ณตอนนี้เนี่ย ผมยังไม่ได้รับการยืนยันนะครับว่ายังมีตัวของชาวบ้านยังอยู่ข้างในหรือไม่
ซึ่งผมเชื่อเหลือเกินว่าน่าจะยังมีอยู่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยบริเวณด้านหน้าผมตอนนี้เนี่ย
ยังมีรถของหน่วยกู้ชีพเนี่ยเข้ามาตรึงกำลังเพื่อที่จะเข้าไปช่วยเหลือบริเวณคนที่อยู่ด้านใน
ผมเชื่อว่าน่าจะมีคนที่ยังคงหลงเหลืออยู่ด้านในครับคุณภาคภูมิครับ
ซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องตรึงกำลังไว้อย่างแน่นหนาเพื่อที่จะหากมีความปลอดภัยเมื่อไหร่เนี่ย
จะสามารถเข้าไปช่วยเหลือคนที่อยู่ด้านในได้ครับคุณภาคภูมิครับ
ค่ะนี่ก็คงจะทำให้เจ้าหน้าที่ต้องทำงานด้วยความระมัดระวังนะครับ
เพราะว่ายังมีชีวิตของประชาชนผู้บริสุทธิ์ที่อยู่ในห้างอีกนะฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับเพราะว่าต้องบอกว่าผ่านมาหลายชั่วโมงแล้วครับ
ตอนนี้เนี่ยคนร้ายยังไม่สามารถที่จะมอบตัวหรือว่ายังไม่สามารถที่จะเคลียร์สถานการณ์ได้
ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นตามสื่อต่างๆที่บอกว่าผู้บัญชาการตำรวจบอกแห่งชาติออกมาบอกว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ได้
แต่ก็อย่างที่บอกไปสถานการณ์ณตอนนี้เนี่ย มีคนเสียชีวิตเพิ่มขึ้น
ซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจมีคนบาดเจ็บเพิ่มขึ้น เราก็รอดูว่าจะสามารถเคลียร์สถานการณ์ได้เมื่อไหร่ครับคุณภาคภูมิครับ
คือก่อนหน้านี้ก็เป็นเป็นเพียงรายงานข่าวนะครับซึ่งเราก็ไม่ได้มีใครยืนยันเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมาว่าสามารถที่จะเคลียร์ได้แล้ว
หรือว่า จะจับหรือว่าไม่จับคนร้ายอะไรยังไงได้เนี่ยเอาเป็นว่าณขณะนี้มันยังตึงเครียดแบบนี้อยู่
คุณภูริพัฒน์ครับที่เห็นคุณภูริพัฒน์นั่งอยู่กับพื้นหรือว่าคนอื่นก็หมอบกันหมดเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาแจ้งเตือนหรือว่าส่งสัญญาณว่ายังไงเหรอฮะ
เจ้าหน้าที่เขาส่งสัญญาณมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยคนร้ายเนี่ยถอยร่นมาบริเวณด้านหน้าห้างครับคุณภาคภูมิครับ ทำให้ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นนักข่าวไม่ว่าจะเป็นตัวของเจ้าหน้าที่ทั้งตำรวจทหารทั้งกู้ภัยเนี่ยต้องรีบวิ่งกูหาที่ปลอดภัยอยู่ ครับ
เพราะว่าเราไม่สามารถรับรู้ว่าตัวของคนร้ายเนี่ยจะยิงปืนสวนออกมาเมื่อไหร่ครับคุณภาคภูมิครับทำให้ทุกคนเนี่ยพอได้รับสัญญาณจากทางเจ้าหน้าที่แล้วเนี่ยต้องพากันหาที่ปลอดภัยหลบอยู่ครับคุณภาคภูมิครับครับ
คุณภูริพัฒน์คะหลังจากที่มีคำคำสั่งของเจ้าหน้าที่ให้หาที่กำบังนี่คุณภูริพัฒน์ยังไม่ได้ยินเสียงปืนเลยใช่ไหมคะ
ผมยังไม่ได้ยินเสียงปืนเกิดขึ้นนะฮะแต่สถานการณ์ตอนนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าค่อนข้างตรึงเครียดเพราะว่าตัวของทาง ทหารเนี่ยมีการใช้รถหุ้มเกราะเข้าไปด้านในรวมถึงพลแม่นปืนหลายสิบคนเข้าไปสมทบทำให้ นะตอนนี้เนี่ยบริเวณด้านหน้าห้างเนี่ยมีการตรึงกำลังไว้อีกเช่นเดิมหลังจากที่ผ่อนคลายไปก่อนหน้าครับ
ที่บอกว่าตัวของคนร้ายเนี่ยหลบไปอยู่ด้านหลังห้างและตอนนี้กลับ มาอยู่ด้านหน้าห้างก็ต้องมีการตรึงกำลังไว้เช่นเดียวกันครับคุณอริยาครับ ครับครับเอาละครับคุณภูริพัฒน์ก็หาที่ที่ปลอดภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงมีความคืบ ครับครับ สวัสดีครับ
หน้ารายงานเข้ามาใหม่นะครับ ครับผมครับขอบคุณครับ ครับคุณภูริพัฒน์ครับ

ก็ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าหน้าที่จะเข้าไประงับเหตุ
หรือว่าสามารถที่จะ จัดการกับคนร้ายคนนี้ได้ในรูปแบบไหนอย่างไร
ใช่ค่ะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเท่าที่ผู้สื่อข่าวของเรารายงานมา

เพราะว่ารายงานออกมาบอกว่าคนร้ายเนี่ยคือหลบจากโซนด้านหลังห้าง

แล้วก็ผู้สื่อข่าวเองเนี่ยก็มีคำสั่งจากเจ้าหน้าที่ให้หาที่กำบัง
หาที่ปลอดภัยเพราะก็ไม่รู้ว่าคนร้ายที่มาทางโซนหน้าห้างเนี่ย
จะก่อเหตุยิงใส่คนที่อยู่ตรงโซนหน้าห้างหรือไม่นะคะ
แต่ว่าคุณภูริพัฒน์ก็บอกว่า นายอนุทินชาญวิรากุล
ก็มีการออกมายืนยันเมื่อสักครู่นี้นะคะ ครับ
ว่ามีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนนั่นก็คือเป็นตำรวจหน่วยอรินทราช
ที่มีการยิงปะทะกับคนร้าย แล้วก็มีคนเจ็บเนี่ยสามคน
อันนี้เป็นข้อมูลจากคุณอนุทินนะคะ ครับ
นี่ครับนี่คือใบหน้าของผู้ที่ก่อเหตุนะครับ